ว่ามีการวิภาควิจารณ์กันมาตั้งแต่วันแรกที่มีคำตัดสินแล้วจนถึงตอนนี้
ยังคงมีกระแสต่อต้านอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับการที่คุณสรยุทธ์ยังคงทำหน้าที่สื่อตามปกติอยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้ค่ะ
โพสต์ภาพงดดูทีวีช่องสามฐานสนับสนุนคนขี้โกง
แล้วก็มีเขียนว่าเราไม่สนับสนุนคนโกง
อันนี้ก็ชัดเจนนะคะก็มีการแชร์ภาพต่อกันเยอะพอสมควรเลย
ก็โพสต์ภาพรณรงค์เหมือนกันนะคะเป็นข้อความบอกว่า
มาร่วมกันสร้างสังคมดีอย่าให้คนโกงมีที่ยืน
ทุจริตจะหมดไปถ้าเพียงแต่คนไทยช่วยกัน
ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นภาพแบบนี้ เขียนอธิบายชัดเจน

อีกหนึ่งบุคคลค่ะคุณทามเชื้อสถาปนสิริ

การที่คุณสรยุทธ์ยังคงได้รับโอกาสมานั่งเล่าข่าวตามปกติ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั้นถือเป็นการตบหน้าสังคมไทยแรงอีกครั้งหนึ่ง
เท่ากับเป็นการพิสูจน์ว่าจริยธรรมเป็นสิ่งที่ไม่มีความสำคัญอีกต่อไปในสังคมไทยค่ะ
ก็นี่แหละค่ะทิ้งท้ายว่าน่าชากันไหมครับ คนไทยทั้งหลายนะคะ
จากกระแสต่อต้านแล้วแน่นอนมีกระแสการให้กำลังใจเหมือนกันค่ะ
บอกว่าอยากให้สู้ต่อไป แล้วก็มีการบอกเล่าถึงเรื่องราวความดีของคุณสรยุทธ์ที่เคยไปช่วยเหลือชาวบ้านผู้เดือดร้อนจำนวนมากด้วย
ด้านของคุณก้องห้วยไร่ นักร้องหนุ่มเจ้าของเพลงดังไสว่าสิบ่ทิมกันเนี่ยนะคะ
ออกมาโพสต์ไอจีเหมือนกันเป็นภาพคู่กันกับคุณสรยุทธ์
แล้วก็ข้อความให้กำลังใจบอกว่าเขาให้โอกาสหลายคน
ให้สิ่งดีต่อสังคมมามากมายหนึ่งกำลังใจก้าวผ่านครับ
ด้านของรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี ศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
บอกว่าเป็นกำลังใจนะครับไม่ซ้ำเติมกัน
คนเรามีดีไม่ดีในตัวทุกคนนะครับไม่มีใครดีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
คือแฮชแท็กเรื่องเล่าเช้านี้วงแตกเนี่ยติดอันดับแฮชแท็กยอดนิยมใน Twitter
มีการโพสต์ข้อความวิจารณ์เรื่องของคุณสรยุทธ์ เจ็ดหมื่นสามพัน ครั้งนะคะ
เป็นอันดับ สาม ของ Twitter ประเทศไทย รองจากกระแสการคว้ารางวัลออสการ์ของลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ
เรียกว่าสังคมให้ความสนใจ โดยเฉพาะในโลกโซเชียลก็วิจารณ์กันเยอะเลย ค่ะ